ชูวิทย์ตีแสกหน้า
พ่อแม่มึงในรถมึงจะทำยังไงพ่อแม่มึงจะหาหมอมึงจะทำยังไง
มันไม่ใช่แล้ว เรื่องนี้ก่อนมีปัญหาฟ้องร้องออกจากบ้านพวกหนูได้ฟ้องร้องมาจอดหน้าบ้านเขาจะออก
เวลาไหนมันเรื่องของเขาแต่สิทธิที่เขารักษาของเขาความเป็นส่วนตัว
มันมีอยู่ จอดทำไมไม่ไปจอด ไม่จอดแล้วมึงอยากซื้อของในตลาดมึงเสียบเข้าไปในตลาดมึงเสียบ

เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่แล้ว

คุณเข้ามาบุกลุกพื้นที่เขา

การที่เราร้องเรื่องตลาดนะคะ
จากฟ้องผู้ว่ากรทมสองตลาด
แล้วไปออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารตลาด
ออกมาเป็นเจ็ดตลาดนะคะ
ตลาดแล้วยังละเลยให้มีการทำตลาดเพิ่มอีก
ตลาดรวมเป็นสิบตลาดอยู่ในหมู่บ้านนี้
แจ้งไปทางศาลให้ทราบว่ามีการละเลยในการปฏิบัติหน้าที่
เราก็กราบเรียนทางผ่านสื่อ
ไปยังประธานประธานคอสช.
ช่วยเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้าน
ว่ามันเกิดเป็นดงตลาดได้อย่างไรนะคะ
แล้วก็ขอความกรุณาคืนความสงบสุข
คืนพื้นที่จัดสรรที่ดินเพื่ออยู่อาศัยให้กับประชาชนด้วย

บอกไว้ว่าศาลคือที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน
วันนี้เราก็ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
แต่ว่าเราต้องมาเรียกร้องสิทธิ์ตัวนี้กับศาลอีกครั้ง
นะคะ แล้วก็ศาลได้เมตตาคืนพื้นที่เพื่ออยู่อาศัยให้กับประชาชน
อย่างชัดเจนว่าคือสิ่งที่ผู้ถูกฟ้องทั้งสี่กระทำการโดยมิชอบด้วยกฎหมาย

สวัสดีคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
เชื่อว่าหลายคนจำข่าวนี้ได้แหละต้องบอกว่าทุบรถคันเดียว
สะเทือนไปทั้งตลาดสะเทือนไปทั้งทั่วประเทศเลย
อืมแล้ววันนี้หวยออกด้วยนะคุณ ใช่ค่ะหวยออกค่ะ
ออกที่ใคร ออกที่กทมค่ะเป็นเลขเป็นเลขสาม
อันนี้คือเงินที่กรทมต้องชดใช้
สารปกครองกลางแผนกคดีสิ่งแวดล้อมสั่ง
ผู้ว่ากอทมผอเขตประเวศรื้อตลาดรอบบ้านป้าทุบรถควบคุมดูแล
ไม่ให้จำหน่ายสินค้าในทางสาธารณะหน้าบ้าน
พร้อมให้กอทมชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเยียวยาลายละ สามแสนหกหมื่น บาท
พร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่ปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าหกค่ะ
ก็มีเรื่องรถไปจอดหน้าบ้านของป้า และป้าก็ออกมาออกไม่ได้ ใช่ค่ะ
เอาค้อนเอา ขวานอะไรมาทุบรถนะ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ขวานค่ะ อื
เป็นน้ำพึ่งหยดเดียวจริงคือถ้าเกิดป้าเนี่ย
เขามีความสงบสุขนะฮะเขาไม่เดือดร้อน
เรื่องของเรื่องก็คือที่ดินแปลงนี้ครับ
ที่ดินแปลงที่ หมู่บ้านเสรีวิลล่าถนนศรีนคริน

ซึ่งเป็นพื้นที่ดินจัดสรรป้าเนี่ยซื้อบ้าน

เขาขายเฉพาะที่ดิน
และป้าก็มาสร้างบ้านเอง
ไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรโดยตรง
หมายความว่าไม่ได้สร้างมีบ้าน
มีสโมสรมีสระว่ายน้ำไม่ได้มีใน
สมัยเมื่อสามสิบปีก่อนผมจำได้ดีคุณมิ้น
เพราะว่าผมพอดีไปอยู่แถบนั้น
ถนนศรีนครินนั้นสร้างขึ้นนะฮะ
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยหมู่บ้านเสรี
ก็ได้ไปซื้อที่แปลงใหญ่
และก็มาทำการจัดสรรขายเฉพาะที่ดิน
คือในสมัยก่อนต้องเข้าใจอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ

นักพัฒนาก็จะไปซื้อที่ดินเอาถนนเข้าไป
เอาท่อน้ำเอาไฟฟ้าปลาปลา
เสร็จแล้วถ้าเกิดใครพร้อมเนี่ยก็มาสร้างบ้าน
หมายความว่าผมก็ซื้อไว้ก่อน
รอลูกโตรอมีเก็บเงินเก็บทอง

ก็ต้องขอเรียนให้ทราบว่าสร้างไม่พร้อมกัน

ใช่ครับ อ่าใช่ครับอ่าลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับอะสมมุติ พร้อมเมื่อไหร่ก็สร้างเมื่อนั้น
แล้วกันว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่ดินจัดสรร
เมื่อซื้อมาตรงนี้เขาสร้างบ้าน

ต่อมาก็จะเห็นได้ว่าบ้านผ้าเนี่ย
ด้านนี้เมื่อระยะเวลาผ่านไป

ก็ทำการเป็นก่อสร้างเป็นตลาด
ขายของดีกว่าคนเยอะขายของดีกว่า
ซึ่งท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมที่อยู่บ้านจัดสรรเนี่ย
โดยทั่วไปก็อาจจะเจอลักษณะเดียวกัน
ซื้อหมู่บ้านจัดสรรที่ในราคาที่ไม่แพง
เมื่อซื้อไปปรากฏว่าจู่ข้างมา

หนักเข้าเป็นสนุกเกอร์บ้างก็มี

ประเด็นปัญหาที่สารปกครองกลาง

ลื้อตลาดทั้งห้าตลาดที่รอบบ้าน

แล้วก็รักษาความสะอาดให้ดี

สารตัดสินตามพรบทั้งพรบสาธารณสุข

ทีนี้ตรงนี้นะครับประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงพื้นที่ดินเนี่ย

ซึ่งเป็นหมู่บ้านเสรีที่ผมบอกว่า

พื้นที่จัดสรรเนี่ยมันต้องมีวัตถุประสงค์
คือที่ดินเนี่ยเมื่อเอามาจัดสรรต้องมีวัตถุประสงค์
เช่นวัตถุประสงค์จะทำเป็นเรื่องของนิคมอุตสาหกรรม
พื้นที่จัดสรรนี้จะทำเป็นที่พักอาศัย

ไม่มีคำใดที่บอกว่าให้เป็นอาคารพาณิชย์

รอระยะเวลามาสิบผ่านไปสิบยี่สิบปี
ความเจริญเติบโตมีมากขึ้นคนมาอาศัยมากขึ้น

ก็มีพ่อค้าแม่ค้าขายน้ำขายผลไม้ขายอาหาร
ก็มีความเดือดร้อนสารพันอย่างที่ป้าเขา
ได้ทำการ ฟ้องไป

กอทมก็คือผู้ว่ากอทมผู้ที่ถูกฟ้อง
พอเขตประเวทในพื้นที่
สำนักงานเขตประเวทและกอทม.
อันนี้คือตัวกอทมเองนะสำนักงานเขต
ฟ้องตัวพอเขตด้วยและฟ้องตัวผู้ว่าด้วย
ผู้ถูกฟ้องคือทั้งสี่นะฮะทั้งสี่

ทั้งสี่ก็เพราะว่ามีสามบวกหนึ่งคือป้าสามคนและก็มีเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคน ใช่ค่ะ
ทีนี้ข้อสงสัยก็อาจจะมีคนสงสัย
คุณมิ้นอาจจะถามว่าผู้ร้องสอด
คือในคำพิพากษาเนี่ยนะคะก็มีการให้ข้อมูลออกมาบอกว่า
มีทั้งผู้ประกอบการตลาดเสรี
มีผู้ประกอบการของเปิ้ลมาร์เก็ตแล้วก็ตลาดยิ่งนารา
มาเป็นผู้ร้องสอดยื่นสำนวนให้สารพิจารณาด้วย
ผู้ร้องสอในที่นี้คือคือยังไงคะ?
คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผู้ที่จะโต้แย้ง
คือผู้ถูกฟ้องเนี่ยก็เป็นผู้ที่อนุญาตให้แหละพูดง่ายนะฮะ
ผู้อนุญาตผู้ร้องสอดก็คือผู้ที่ได้มีผลได้ส่วนเสียก็เป็นตลาด
ถ้าคุณทำให้กอทมผู้ถูกฟ้องเกิดสารสั่งให้ลื้อผมก็เสียหาย

แต่ท้ายสุดเนี่ยสารปกครองกลางเนี่ยได้ตัดสินให้ลื้อให้กทมลื้อภายใน สามสิบ วัน
กรทมเองโดยผู้ว่าวันนี้ก็ออกมาบอกอีกแล้วครับ
ว่าจะอุทธรณ์เนี่ยก็เฉพาะค่าเสียหาย
ส่วนลื้อหกสิบวันเนี่ยลื้อให้
หรือเพราะว่ามีการก่อสร้างที่ไม่ถูกนะฮะ

ท่านผู้ชมก็อาจจะคงสงสัยว่าทำไมจะต้องอุทธรณ์
นั่นน่ะสิคือเขาเดือดร้อนมา
คุณป้าที่เขาโดนคดีเขาพูดเองเลยนะว่า
เรื่องของการอุทธรณ์เรื่องค่าเสียหาย
อยากให้ฝ่ายกรทมพิจารณาความเหมาะสมในการอุทธรณ์เอาเอง
หลังจากที่เขาต้องทนทรมานกับความทุกข์นี้
มานานหลายปียังจะอุทธรณ์อีกเหรอคะ?
ในฐานะที่ผมเคยทำหน้าที่
อยู่ในข้าราชการเป็นข้าราชการการเมือง
คือคดีแพ่งเนี่ยหน่วยงานรัฐนี่ต้องอุทธรณ์หมดแล้วครับ

สารปกครองกลางเนี่ยเป็นสารชั้นต้น
สารปกครองมีสองสารอีกสารหนึ่งคือสารปกครองชั้นสูงสุด
ซึ่งคดีเนี่ยเมื่อมีการอุทธรณ์ซึ่งเป็นคดีสารปกครองเนี่ย
หน่วยงานรัฐเมื่อถูกฟ้องก็ต้องอุทธรณ์
อันนี้ถือว่าเป็นหลักการ
จะไม่ว่าเป็นคดีฆ่าโง่ต่าง
ซึ่งหน่วยงานราชการในสารปกครองชั้นต้น
ก็ให้หน่วยงานราชการแพ้ต้องจ่ายสตางค์
พอจ่ายสตางค์ปุ๊บเนี่ยหน่วยงานราชการก็จะต้องอุทธรณ์
ไปที่สารปกครองสูงสุด
ซึ่งพอถึงสารปกครองสูงสุดก็มีการกลับเหมือนกัน
ค่าโง่ต่างกลายเป็นว่า

เป็นหลักการที่หน่วยงานราชการในคดีแพ่งเนี่ย
ก็จะต้องอุทธรณ์นะฮะ
เพราะเมื่อคุณคิดว่าได้เงินหลวงง่ายหรือเปล่าล่ะ
เงินหลวงยังได้เงินเราไปง่ายเลย

เมื่อถูกฟ้องแล้วก็ต้องสู้กันจนถึงชั้นสูงสุดนะฮะ

ก็ต้องมีขึ้นไปร้องไปถึงอุทธรณ์ไปถึงสารปกครองสูงสุด
แต่จะสังเกตได้ผู้ว่าบอกว่าอะไรครับ
ผู้ว่าบอกว่าไอ้เรื่องที่จะลื้อถอนเนี่ยเขาลื้อให้
ทำให้เลย หกสิบ วันรื้อ แน่ ถ้าลื้อถอนก็ลื้อให้ เลย
ให้ไปหกสิบวันเลยแต่เฉพาะค่าเสียหายเนี่ย
คนละสามแสนหกเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยซึ่งฟ้องมาตั้งแต่ปีห้าหกนะฮะ
คือคดีนี้ก็เข้าใจก่อนว่าไม่ใช่ว่าไปฟ้องแล้วอีกสองเดือน

เป็นคดี ทั้งสี่เนี่ยเขาคดีความตั้งแต่ปีห้า
และสารเพิ่งมาตัดสินเอาในช่วงเดือนนี้
เหตุเกิดที่ทุบรถเมื่อเดือนกุมภา
ไม่ใช่ว่าไปฟ้องเดือนกุมภานะมันไม่ได้เร็วอย่างนั้น
ทีนี้ต้องเข้าใจสิ่งที่วันนี้สารปกครองกลางตัดสิน
แล้วก็ที่ป้าเขาร้องว่าเออไม่น่าจะกรทมไม่น่าจะอุทธรณ์นะ
ทางกรทมวันนี้ผู้ว่ากรทมเขาก็บอกแล้วว่า
ส่วนของค่าเสียหายเนี่ยเขาต้องอุทธรณ์ตามหลักการ
เพราะว่าหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ที่จะต้องควักเงิน
ส่วนเรื่องลื้อเนี่ยเขาก็ลื้อนะฮะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นสารตัดสินแล้วว่า
จริงเป็นพื้นที่ดินที่อยู่อาศัย
ก็ไม่น่าจะมาสร้าง ตลาดให้เขาเกิดความวุ่นวาย
เสียความสงบสุขในการซื้อที่มาเพื่อพักอาศัย
อะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเรื่องต่อไปครับ
พักกันสักครู่หนึงก่อนค่ะคุณผู้ชม ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณมิ้นครับเพื่อทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมฟังแบบง่าย

ถ้าเอกชนฟ้องกับเอกชนในคดีแพ่งไปสารแพ่ง

แพ่งก็เหมือนกันครับมีชั้นต้นอุทธรณดีกา

แต่ถ้าเอกชนกับขัดแย้งกับหน่วยงานของรัฐ

ทีนี้เวลาที่เราฟ้องหน่วยงานของรัฐเนี่ย
เราก็เรียกว่าผู้ถูกฟ้อง
เราในฐานะประชาชนก็เป็นผู้ฟ้อง
ผู้ฟ้องในกรณีนี้ก็คือสามป้า

ป้าทุบรถเนี่ยก็จะเป็นผู้ฟ้อง

ผู้ถูกฟ้องก็เป็นหน่วยงานของรัฐ
ซึ่งเป็นผู้ว่าโดยตำแหน่ง
พอเขตโดยตำแหน่งสำนักงานเขตกอทม.

ผู้ว่ากอทมคือผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด
พอเขตก็เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของเขตนั้น
ผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของพอเขตก็คือผู้ว่า
สำนักงานเขตก็อยู่ในพื้นที่

กรทมก็เป็นผู้ปกครองดูแลการให้อนุญาตอะไรต่าง
ตามขั้นตอนคือการฟ้องก็จะต้องเป็นการฟ้องแบบนี้

ทีนี้อย่างที่ผมอธิบายไปเที่ยวที่แล้วผู้ร้องสอดเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นคุณในคำถามของ ผู้ชมรายการ
ถามมาเยอะมากว่าผู้ว่าที่โดนเนี่ยใคร
ผู้ว่าเนี่ยคนไหนเออเขาถามว่าคนไหน

นั่นก็คือผู้ว่าในปัจจุบันก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
แปลว่าลงที่ตำแหน่งไม่ได้ลงที่บุคคล
แน่นอนครับท่านอัศวินคงไม่ควักเงินใจกระเป๋าออกมาจ่ายเอง
การจ่ายเงินก็จ่ายจากงบประมาณของกรทม.
ซึ่งแน่นอนครับมันก็มาจากประชาชนในกรุงเทพ
ซึ่งเสียภาษีจะเป็นภาษีป้ายภาษีที่ดิน
ภาษีโรงเรืออะไรต่างซึ่งกรทมมีรายได้

ก็คือผู้ว่าที่ต้องไปจ่ายค่าปรับ สามแสนเจ็ด อะไรเนี่ยที่ศาลสั่ง

ผู้ว่ากอทมท่านอัศวินก็บอกแล้วไอ้นี่ผมต้องอุทธรณ์
ก็คืออย่างที่ผมบอกแล้วถ้าเป็นเรื่องเสียสตางค์เนี่ยหน่วยงาน
ของรัฐก็ต้องสู้จนกระทั่งจบกระบวนการ
ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจคุณมิ้น

เรื่องนี้นะฮะเรื่องคุณสันทนะมันยังไม่ได้จบ

เมื่อวานนี้ผมได้อธิบายของการตกเป็นเป้า

คือเป้าสายตาของสังคมนะฮะ
ลักษณะอย่างนี้มีการจุดกระแสขึ้นมา
คุณสันทนาก็จะตกเป็นเป้าทันที
การตกเป็นเป้าไม่ได้หมายความว่าจะ

พ่อโดนไหมโดนหมายเรียก

หมายเรียกไปของของพ่อคุณสันทนะว่า
ให้ที่พักพิงผู้กระทำความผิดหรือเปล่า
ซึ่งจริงกฎหมายเนี่ยเขาก็มีไว้ในมาตราหนึ่งเก้าสองหรือหนึ่งเก้าสามเนี่ย
ที่บอกว่าถ้าเป็นพ่อลูกกัน

หรือเป็น บีดามานดา
ก็สามารถที่จะให้ที่พักพิงได้โดยที่

หมายเรียกไปพ่อคุณสันทนาก็ต้องไป ให้ปากคำ นะฮะให้การเออ
เมียเมียวันนี้
มาร้องขอความเป็นธรรมแล้วค่ะ
ไปร้องกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ใช่ค่ะ

ก็ไปร้องว่าจะถูกกันแกล้งหรือเปล่าอย่างนี้
บ้านก็ถูกทุบถูกตรวจสอบบัญชี
ใช่เขาบอกว่าถูกดักฟังโทรศัพท์เดือดร้อนหวาดกลัวตอนนี้อยู่ไม่ได้เลย

เรื่องคดีเยอะไหม

มากันเป็นละลอกละลอกแล้วครับ กระบวน อืม

ผมก็บอกแล้วมาตกเป็นเป้าเนี่ยอยู่ในสปอร์ตไลท์ ค่ะ

คุณสันทนะก็ต้องลุกสู้นะฮะ
เผลอภรรยาก็ต้องไปด้วย

ครอบครัวก็ต้องสู้ด้วยนะฮะ
เขาบอกฝั่งหนึ่งเขาบอกเขาปฏิบัติตามกฎหมาย
อะไรที่เป็นตามกฎหมายเขาก็ปฏิบัติเป๊ะนะฮะ

อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าถูกกันแกล้งอยู่เนี่ยทุกวันนี้ นะ อืม

ประเด็นนี้มายังไงนี่ถามทั้งตั้งแต่รองนายกจนถึงพบตร.
ท่านรองนายกเนี่ยท่านพลเอกประวิทย์ว่ายังไง?

เรื่องถอดยศเนี่ยก็ต้องไปดูว่ามันเข้ากระบวนการเจ็ดข้อไหม

ข้อที่หนึ่งต้องคำพิพากษาสารถึงที่สุดว่าทุจริตต่อหน้าที่

คำพิพากษาของศาลถึงที่สุดลงโทษจำคุก

ยังไม่อันนี้พูดถึงว่าในอดีตก็เคยมี

ข้อที่สามต้องคำพิพากษาของศาลเป็นบุคคลล้มละลาย

กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง
และมีคำสั่งลงโทษให้ไล่ออกราชการ
เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวผมพูดอีกนิดนึงนะฮะ
เพื่อทำความเข้าใจว่าอันนี้เนี่ยคือทั้งในและนอกราชการ
จะสังเกตได้ว่าบางคนเนี่ยออกจากราชการโดยที่ยัง
เกษียณก็ดีหรือยังไม่เกษียณก็ดีจะมียศติดอยู่
นะเช่นในกรณีของคุณสันทนะเนี่ยยศแกมีว่าพันตำรวจโท ดังนั้นแกออกจากรา ใช่ค่ะ
ร้ายแรง อืมอันนี้วินัยร้ายแรงก็หมายถึงว่าผู้ที่ยัง อันเนี้ย

เขาเกษียณแล้วก็ไม่เข้าถูกไหมคะ อ่าถูกต้องครับ
ข้อที่หกฮะข้อที่ห้า ประพฤติชั่วร้ายแรง ข้อที่ห้า

ประพฤกชั่วร้ายแรงข้อที่หกผู้ต้องหาในคดีอาญาและหลบหนี
ข้อที่เจ็ดถูกสารสั่งให้ออกจากราชการ
ในเจ็ดข้อมีข้อเดียวที่เข้าข่าย
ทีนี้การประพฤกษั่วอะไรคือความผิดวินัยร้ายแรง

การกระทำที่ผิดธรรมเนียมของข้าราชการที่ดีคุณมิ้น

คุณต้องทำตัวยังไงผิดธรรมเนียมนะเนี่ยทำแบบนี้

ร่วมกันกรรโชกทรัพย์เนี่ยเหรอคะ? เอาก็อันนี้
มันเป็นการผิดธรรมเนียมธรรมเนียมมันไม่ได้กฎหมาย
คุณยิ่งเมาสเปะสปะกินเหล้าหาเรื่องเขาอันนี้อาจจะโดนเป็นการกระทำให้เสื่อมเสีย
เกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการ
ราชการจะต้องทำไงไม่โอ้โหไปมีชู้ผิดลูกผิดเมียเขา

ความรู้สึกของสังคมโดยทั่วไป

อันนี้อันนี้ความรู้สึกนะครับ

ข้อที่สามเจตนารู้สำนึกในการกระทำ
ประสงค์ต่อผลย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้น
สี่ความผิดเกี่ยวกับการพนันชู้สาวเสพสุรา
ห้าใช้ตำแหน่งหน้าที่กระทำการไปโดยมิชอบ
ทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยอาจจะถามคุณมิ้นว่า
เอ๊ะคืออะไรเนี่ยนะฮะ
เขามีคำพิพากษาของสารปกครองสูงสุด

ว่าการกระทำอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤกชั่วอย่างร้ายแรงนั้น
ให้นิยามความกว้าง

ดังนั้นจึงต้องพิจารณาจากความรู้สึกของวินยูชน
โดยทั่วไปว่าความรู้สึกรังเกียจต่อการกระทำนั้น
เป็นการประพฤกชั่วอย่างร้ายแรงหรือไม่
เห็นไหมฮะอันนี้สารมีเขียนไว้
การพิจารณาการกระทำใด
อันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤกชั่วร้ายแรง

ความรู้สึกของสังคมต่อการกระทำของข้าราชการ
ผู้นั้นประกอบกับเจตนาในการกระทำ
คือพูดง่ายครับเป็นความรู้สึกของสังคม

นี่โดนกันแกล้งหรือเปล่าเพราะพ่อก็ไปนะ
เรียกก็โดนหาว่าเป็นผู้ซ่อนเล้น

เมียก็เริ่มไปร้องที่ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ไปถึงถอดยศนะคือเรื่องนี้
คมต้องมองให้ดีต้องแบ่งแยกให้ดีเรื่องความผิดเรื่องเกี่ยวกับการกันโชคทรัพย
ก็ต่อสู้กันไปในกระบวนการนะ เอากันว่าเพราะว่าตกเป็นเป้าแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ

มันมีเรื่องของความรู้สึกของสังคมเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันต้องอยู่บนฐานของหลักการของกระบวนการด้วย
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ห้าโมงเย็นเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ